ออนไลน์ก็เป็นทั้งช่องทางในการแสดงความคิดเห็น
เป็นทั้งช่องทางในการที่จะนำเสนอ

เดี๋ยวนี้เห็นคนขายของลงบนโลกออนไลน์เยอะมาก

ถูกต้องค่ะรวมถึงรถยนต์เดี๋ยวนี้เขาก็ประกาศ
ขายผ่านหน้าเฟซบุ๊คของตัวเองบ้าง
ไอจีบ้างผ่านช่องทางออนไลน์เยอะแยะมากมายเลย

สิ่งสำคัญคือคำโปรยคุณเขมสอน

แม้ว่าสื่อสังคมออนไลน์จะมีคนเยอะ

ถ้าเกิดใครอยากจะขายรถมือสองของตัวเอง
ไม่ว่าจะเอาเงินไปใช้เอาเงินไปหมุน
หรือจะเอาไปซื้อรถใหม่ก็ตาม
พาไปดูไอเดียจากนักศึกษานุ่มรายหนึ่งค่ะ
โพสต์ขายรถมือสองบนเว็บไซต์

ไม่ว่าจะวันไหนก็สตาร์ทติดทันที

ถึงแม้รถจะมีอายุ สิบสาม ปีแล้ว
จากนั้นผู้โพสต์เขาก็บรรยายสรรพคุณตัวรถทุกอย่าง
บอกด้วยนะว่ารถมีตำหนิอะไรบ้าง

รถคันนี้ไม่ใช่รถที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ถ้าเกิดอยากได้รถแบบนั้นมีทางเดียว
แล้วก็จ่ายเงินจำนวน ห้าแสนสองหมื่น บาท

มีศิลปะในการพิมพ์คำพูดนะ
เป็นนักเขียนหรือเปล่าไม่รู้ท่านนี้เนี่ย

เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ย
ผ่านเรื่องราวเผชิญอะไรมามากมาย

ผ่านการล่มสลายของห้างสรรพสินค้าคาฟูในไทย
โอลิมปิกฤดูร้อนมาสามครั้ง

รถคันนี้ก็ไม่ได้ผ่านเรื่องราวนั้นมา
และประโยคสุดท้ายปิดการขายที่คำว่า
รถทุกคันไม่ใช่แค่รถแต่รถ

โอ้โหอยากจะปรบมือให้ไหม

ซื้อเดี๋ยวนี้เลยค่ะ โอ้โฮ คือ

โอ้โหนี่ศิลปะการขายเป็นเลิศเลยนะ

สมัยก่อนอวทมจบ
แอร์วิทยุอะไรจบเป็นตัวย่อ

เพื่อเป็นการเพิ่มคุณค่าแอดแวลูดูแบบว่าน่าสนใจ

เรื่องราวนี้ถูกแชร์ไปบนโลกออนไลน์ค่ะ
ผู้ขายเขาก็เลยมาแสดงตัวบอกว่า

ขายได้แล้วทีมข่าวเขาก็เลยติดต่อไป

หลังจากลงประกาศขายไปดิฉันให้ทายว่าใช้เวลาเท่าไหร่

เร็วมากสำหรับการขายรถคันหนึ่ง

แล้วปิดการขายไปเมื่อวานนี้บ่ายสามโมงตรง

โอ้โห มันได้ใจไง
คือบางคนขายรถรถยี่ห้อแพง
ลงขายสภาพแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย

เดี๋ยวนี้รถมือสองต้องบอกเลยว่าขายไม่ง่ายนะ

แรงบันดาลใจในการเขียนขายรถแบบนี้เนี่ย

นึกออกไหมคุณเขาก็จะพัฒนาโวหาร
บรรยายรายละเอียดตำหนิทุกอย่าง
เพื่อความสบายใจของทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ
ซึ่งรถที่เจมส์ลงขายให้คุณแม่
ก็ลงตำหนิตามความเป็นจริงทุกอย่าง

เพราะว่าเขารู้แล้วว่าถ้าตำหนิประมาณนี้
อยู่ตรงนี้แถวนี้โอเคไหม

เอ๊ะแล้วตกลงไม่มีตำหนิเลยเหรอ สิบสาม ปี
ถ้าบางคนไม่ได้บอกไว้แบบนี้

ทีมข่าวสอบถามนะว่ามีอะไรอยากฝากถึง

โอ้ โห โอ้โ ห

ถ้าเป็นเราขายจะบอกว่าอะไรดีเนาะรถ

รถนักข่าวดูดูโชกโชนนะคุณ เขมสอน นั่นน่ะสิ แต่ว่า เขา จะซื้อไหมเขาจะซื้อเราไหม

ฉันเปลี่ยนไปใช้เบนท์แล้วค่ะอะไรแบบนี้ไง
ประมาณนี้จะเห็นบ่อยค่ะในเว็บไซต์ที่ขายรถบอกว่า

เป็นรถยุโรปแน่เพราะผมเองเนี่ยขับคันนี้

รวดเร็วจริงนะคะใครจะนำไปทำบ้าง
ก็ไม่ว่าอะไรนะคะ